เอามาดูคู่นี้กันบ้างดีกว่าไม่รู้ไปสปาร์ครักกันตอนไหนเพราะว่าคนโสดมาเจอกับคนโสด
ก็เลยปิ๊งรักกันแบบนี้นะคะสำหรับเจดเจดพิพัฒน์แล้วก็น้องวิววรรณรสนั่นเองค่ะ
ค่ะนี่ต้องบอกว่ามันตึงโป๊ะเลยนะคะเพราะว่ามีข่าวพระนางเอ็กแซคค่ะ
กำลังกุ๊กกิ๊กกันนะคะทั้งเจดทั้งวิวนะคะด้วยความว่าโสดกันมาปีกว่านะคะ
ประมาณว่าเปิดตัวคู่รักคู่ใหม่ของวงการเขาบอกว่าก็งงในงงอยู่เหมือนกันนะคะ
บันเทิงไทยรัฐเราก็เลยรีบสอบถามพยานรักแวดล้อมได้ข้อมูลน่าเชื่อถือมาว่างี้ค่ะ
เจดเนี่ยเลิกกับแฟนสาวไฮโซที่บินไปเรียนอังกฤษมาแล้วนะคะเลิกมา
แล้วสองเดือนคือโสดหมาดๆเลยอะประจวบเหมาะกับมาเล่นละครทะเลริษยากับวิวก็เลยเปิดใจให้เรียนรู้กันและกันนะคะแล้วก็มีลงรูปหวานๆกันรัวๆเลย
แต่ก็อ้างได้ว่าถ่ายละครด้วยกัน
สวงวันเสาร์ที่เก้ากุมภานี้เดี๋ยวเราจะเอาภาพมาให้ชมกันอีกครั้งหนึ่งแล้ว
กันนะคะจะว่าไปคุณขาวงการบันเทิงก็วนไปวนมาอยู่ตรงนี้แหละ
ก็น่ารักดีเอาคุณผู้ชมค่ะก็ขายละครด้วยกัน

หรือว่าจะจีบเออหรือว่าจะจีบช่างภาพตากล้องช่างไฟเออ